ที่หน้าจอโดยเฉพาะคุณรัสเซลโค ดาราฮอลลีวูดชื่อดังรัสเซลโค
ไม่รู้ไปโชว์ตัวที่ไหนกลับมาเที่ยวไทยอีกรอบ
เสาไฟฟ้าทะลุผ่านสะพานลอยฮะ
แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตาจริง
สะพานลอยคนข้ามสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ดี
แต่เจอเหตุการณ์แบบนี้นี่คือเหตุการณ์ในพื้นที่ของพัทยาจังหวัดชนบุรี
เอาเรียกว่าสัตหีบก็แล้วกันนะอยู่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ขาเข้าพัทยาพอดูมาดูไปนี่คือสายไฟฟ้าและเสาไฟฟ้า
อยู่บริเวณตลาดเจ็ดร้อยไร่ฮะและสะพานลอย อะไรมาก่อนกัน
เสามาก่อนดูลักษณะสีและความ มันหมองมัวกว่า
มันดูผ่านร้อนผ่านฝนมากว่ามาก่อนใช่
เสาไฟฟ้ามาก่อนสะพานมาที่หลัง
ดังนั้นสะพานก็เลยให้เกียรติเสาไฟฟ้าจะไม่ทำร้ายคุณ
แต่จะคล่อมคุณไปคุณมีอะไรบ้าง
คุณมีเสาคุณมีสายฉันจัดการให้เลยฮะ
เสากับสายไม่สนั่นไม่สะท้านสั่นไหวใด
เพราะสะพานลอยเปิดทางให้
สะพานลอยเปิดทางให้แล้วชาวบ้านบอกจะให้กูตายตรงนี้เลยไหม
ถ้าเดินข้ามแล้วตอนสะพานเสร็จแล้วสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้
ถ้าเดินข้ามแล้วตอนฝนตกอะให้กูตายตรงนี้เลยไหม

ช่วยไม่ได้ท่านผู้ชมตื่นมาเจอข่าวนี้เองฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นเป็นโครงการของแขวงทางหลวงชนบุรีที่สอง
ภารกิจของแขวงทางหลวงชมบุรีที่สองคือหนึ่ง

จุดที่เป็นจุดชุมชนต้องสร้างสะพานให้เขา

ภารกิจมาแบบนี้ขยายถนนกับสร้างสะพานลอย
และเจ้าของเก่ามันเป็นเรื่องของเขา
ในเมื่อจะมีโครงการนี้เจ้าของเก่าเขาไม่ย้ายสายสะพานลอย

เดินต่อไปฮะอย่าให้อะไรมาขวางกั้น
ดังนั้นผู้รับเหมาบอกผมก็ทำตามนโยบาย
สร้างสะพานลอยโดยที่เสาไฟยังอยู่ตรงนั้นได้ฮะ
เหตุการณ์นี้นี่คือตลกร้ายที่เกิดขึ้นฮะ
สร้างทับเสาไฟฟ้าเรียบร้อยสบายใจไทยแลนด์

กำลังประมูลหาผู้รับเหมา
มาทำการเคลื่อนย้ายอีกที
พอเคลื่อนย้ายสมมุติถ้าเสาออกสายไป
รูตรงนี้ทำไงเดี๋ยวแขวงการทางจะจัดการให้อีกหนหนึ่ง
เอาคำว่าบูรณาการใส่หีบแล้วโยนทิ้งน้ำไปเลยนะ
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเป็นอย่างนี้จริง

เห็นใจคนไทยนะคะแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ภาพข่าวที่เราเล่าไปแบบนี้คนก็ตั้งคำถาม
มันเกิดความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตนะคะ
โดยเฉพาะโลกที่มันหมุนไปไวนะคะคุณผู้ชม
แล้วทุกอย่างเนี่ยคือมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะ

เราจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ไหม
ในอนาคตเราจะเป็นอย่างไร